สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะพ่อแม่พี่น้องในหลายพื้นที่ใจชื้นนะคะ เห็นฝนตกลงมาแบบนี้นึกว่าจะมาดับแล้งนะคะ บรรเทาภัยแล้ง
แต่ฝนที่ตกลงมาก็ยังไม่พอที่จะบรรเทาภัยแรงค่ะ
บวกกับสัปดาห์หน้าค่ะฝนจะตกลงมาน้อยลง
และมีอากาศร้อนเข้ามาแทนที่เราไปตรวจสอบกันค่ะ
ภาคเหนือมีอากาศร้อนนะคะอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้า องศาค่ะ
เช่นเดียวกันกับภาคอีสานนะคะซึ่งมีอากาศร้อนเช่นเดียวกัน
มีฝนฟ้าขนองด้วยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนภาคกลางนะคะฝนฟ้าขนองนะคะ
มีร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกนะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่

ในขณะที่ภาคใต้นะคะคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะคะ
มีฝนฟ้าขนองอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะอากาศร้อน
มีฝนฟ้าขนองอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส

ในขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาค่ะ
ถือว่าอากาศยังคงร้อนแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ในขณะที่ประเทศจีนค่ะได้เกิดไฟป่านะคะ
โหมกระหน่ำท่วมภูเขาในมณฑลเสฉวนค่ะ

แล้วก็มีควันไฟนะคะปกคลุมไปทั่วบริเวณแบบนี้
ส่งผลให้มีการอบพยพประชาชนถึง สองพัน คนนะคะ

ต้องเอาใจช่วยประเทศจีนกันด้วยค่ะ
ส่วนประเทศไทยอากาศข้างนอกก็ร้อนนะคะ